คุณผู้ชมครับในสังคมออนไลน์เขามีการแชร์กัน

หักรถขึ้นที่เกาะกลางถนน

โอ้โหเป็นคนที่มีน้ำใจอย่างมาก
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยพยายามจะตามหาตัว

และล่าสุดนี้เราเจอตัวแล้วนะครับ
ติดตามเรื่องราวดีๆของคนดีมีน้ำใจจากรายงานครับ
ที่มีชื่อว่าวุฒิ บี เอ็ม เอ็น แชร์เรื่องราวดีๆไปยังเพจ ขับรถแบบนี้ต้องประจานภูเก็ต หลังจากที่พบรถกระบะส่งสินค้าโฮมโปร ทะเบียน พจหนึ่งห้าเจ็ดเก้า สุราษฎร์ธานี หลบทางให้รถพยาบาล โดยขับรถปีนขึ้นเกาะกลางถนน บนถนนเทพกษัตรี อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
ทำให้รถพยาบาลสามารถเคลื่อนตัวไปส่งผู้ป่วยได้อย่างรวดเร็ว
คนดีต้นแบบที่ผู้คนในสังคมออนไลน์พากันชื่นชม
คือนายจรรย์เอี่ยมอาจอายุ สามสิบสอง ปี
สาขาทะลางจังหวัดภูเก็ต
เขาเล่าว่าวินาทีนั้นคิดเพียงว่า
หากเป็นญาติของเขาที่อยู่บนรถพยาบาล
ก็อยากจะให้ถึงมือหมอโดยเร็วที่สุด

กลับมาจากส่งของที่พังงา
เพื่อจะกลับบ้านตอนเวลาหกโมงกว่าๆครับผม
ฝนตกหนักเลยก็ได้ยินรถพยาบาลตามหลังผมมา
ผมก็เลย หลบเพื่อให้รถพยาบาลได้ไป
ผมคิดว่าในรถถ้าผู้ป่วย

ผมคิดว่าจะตรงนี้กับ ตรงที่ผมจอดอยู่อะ
กับโรงพยาบาลวชิระมันอยู่ไกลประมาณสักสิบกว่ากิโล

มันก็คงไม่สูงมากกว่าที่กระบะของผมจะขึ้นได้ครับ

ผมก็ขึ้นไปผมก็ไม่ได้คิดอะไรมาก
แต่ก็มันก็มีคนถ่ายคลิปไว้
ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ
ทำด้วยใจจริงครับผมไม่ได้สร้างภาพไม่อะไร
แต่ว่าผมก็อยากให้คนอื่นที่ได้ยินเสียงรถพยาบาลนั้น
ก็ช่วยช่วยขยับทางให้หน่อยครับผม
ผู้จัดการสาขาโฮมโปรภูเก็ตถลางบอกว่า
นายจรัญเอี่ยมอาจทำงานที่โฮมโปรมา สอง ปีกว่าค่ะ
เป็นคนอัธยาศัยดีมีวินัยในการทำงาน
และได้รับคำชื่นชมจากลูกค้าอยู่เสมอ
ทางบริษัทนะครับก็ได้เรียกพนักงานเนี่ยมากล่าวชื่นชม นะครับ
รวมถึงก็ทางผู้บริหารของ โฮมโปร นะครับ
ก็ได้มอบเงินรางวัลนะครับ
เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับพนักงาน นะครับ
แล้วก็นำเรื่องนี้เนี่ยมาประชุมนะครับกับ
กับพนักงานในทีมในในทุกสาขานะครับ
แล้วก็ทำเป็นสื่อโซเชียลภายในขององค์กรนะครับ

โฮมโปรสาขาถลางจังหวัดภูเก็ต

ที่ได้รับการปลูกฝังให้มีจิตอาสาช่วยเหลือสังคม
นอกจากจะดูแลลูกค้าที่มาซื้อของด้วยรอยยิ้มที่สดใสแล้ว
ยังเน้นดูแลสังคมหรือลูกค้าภายนอก

ถือเป็นการสร้างภาพลักษณ์และวัฒนธรรมองค์กร

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน